ภูมิกับสพปักทงชัย
ที่ท่านฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว

ฉีดวัคซีนแล้วไม่ใช่จะไม่ติดนะครับ
แต่ถ้าท่านติดอีกติดเชื้อ
อาการของท่านเนี่ยคือจะน้อย

หรือว่ารักษาก็หายเร็วปุ้ย
เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมพี่เบิร์ตการฉีดวัคซีนเนี่ย
ก็เหมือนการคาดเข็มขัดนิรภัย
ไม่ได้แปลว่าอุบัติเหตุจะไม่เกิดขึ้นกับตัวท่าน
แต่ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันอาจจะผ่อนหนักเป็นเบา
โอ้โหปุ้ยเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลย
ชัดไหมพี่ ค่ะ เออชัดชัดเป๊ะเลย เนี่ยฮะพันตำรวจเอก
ชนัดกวีขาวฉลาดท่านผู้กำกับการสพปักทงชัยนะ
นี่ท่านคุยผ่านวิดีโอคอลกับพลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์

ขณะพักรักษาอาการป่วยจากโควิดสิบเก้า
ที่โรงพยาบาลปักทงชัยบอกว่า
ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนู้น
แล้วก็เข็มที่สองวันที่สิบสี่พฤษภาคมในช่วงเช้า
แล้วช่วงเย็นเนี่ยพอฉีดครบสองเข็มพับ
ท่านไปรับประทานอาหารกับคนใกล้ชิด
ที่ต่อมาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ท่านก็เห็นท่าไม่ดีก็ไปตรวจบ้าง

ทั้งที่ไม่แสดงอาการลิ้นลับรถตามปกตินะฮะ
ท่านก็เข้ากักตัวแล้วรักษาอาการตามแพทย์สั่ง
โดยเชื่อว่าไม่มีอาการใดนะฮะ
น่าจะเป็นเพราะได้รับวัคซีนมาแล้วสองเข็มนี่แหละ
อาการมันเลยไม่แสดงเพราะว่าท่านบอกว่า

สุขภาพแข็งแรงดีต่อสู้กับเชื้อโควิดสิบเก้าได้
จึงเชิญชวนประชาชนครับให้ไปฉีดวัคซีนแบบท่านครับ
ครับนี่ผมที่ในในระหว่างวิดีโอคอลก่อนที่ท่านรองจะวิดีโอคอลมาเนี่ยผมวิดพื้นแล้วผมก็ซิทอัพเหงื่อแตกพลั่กเลยเพราะว่าเขาให้มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็หนึ่งนอนสองออกกำลังกายสามอ่านธรรมะและก็กิน ครับก็แค่นี้ครับ ก็ปกติดีครับไม่มีอะไรเลยครับ

ขณะที่โรงพักปักทงชัย
เขาไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วพื้นที่ทั่วบริเวณเลยนะ
ทั้งในโรงพักห้องขังโรงอาหารบ้านพัก
แล้วก็มีการตรวจเชิงรุกตำรวจกลุ่มเสี่ยงหนึ่งร้อยสี่สิบนายด้วย
พ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่อยู่แถวนั้นอีกกว่าสองร้อยคน
ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้วนะครับ
ผลออกมาเป็นลบทุกคนครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อย่าลืมนะครับน้องปุ้ยเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน
การฉีดวัคซีนนั้นเหมือนการคาดเข็มขัดนิรภัย
หรือถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนใส่หมวกกันน็อก

ยังไงก็ขอให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ
เพราะเป็นสิทธิส่วนบุคคลของท่านนะครับ